แต่ว่าในส่วนของแยกราชประสงค์นะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องการมาชุมนุมมาในวันนี้ของทางกลุ่มรัศดรหกสามเนี่ย
วันนี้ผู้ชุมนุมที่มารวมตัวกันตั้งแต่สี่โมงเย็น
ตามการนัดหมายของทางแกนนำเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ปรากฏว่าทางตำรวจเนี่ย เอาหมายไปยื่นให้ดูนะฮะ
บอกว่าไม่ได้ขออนุญาตเพราะฉะนั้นขอให้ยุติการชุมนุมภายในเวลาสิบเจ็ดนาฬิกานะฮะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ล่วงเลยมาแล้วล่ะเพราะว่าทางผู้ชุมนุมเขาบอกว่าเขาจะ
ยุติการชุมนุมประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวย้อนไปดูภาพในช่วงเวลานั้นหน่อยนะครับ
วันนี้ หลังจากที่ผู้ชุมนุมมารวมตัวกันสักประมาณครึ่งชั่วโมงฮะ คือรวมตัวกันตอน สิบหกนาฬิกานะครับ
ได้เข้ามาในพื้นที่ชุมนุมนี่นะฮะตามภาพนี้เลยนะครับ แล้วก็มาอ่านประกาศ
มาแจ้งให้ผู้ชุมนุมยกเลิกการชุมนุมที่แยกรัชประสงค์
คือเนื้อหาที่ตำรวจนำมาแจ้งให้กับผู้ชุมนุมทราบ
ก็คือบอกว่าตามที่นายจตุพัฒน์บุญพัฒนารักษาหรือว่าภัยดาวดิน
ได้เชิญชวนให้มาชุมนุมที่แยกราชประสงค์
วันนี้ ยี่สิบห้า ตุลาคมเวลา สิบหกนาฬิกา
ซึ่งตรงจุดนี้ถือว่าเป็นพื้นที่สาธารณะ
ตามกฎหมายผู้ที่ประสงค์จะจัดการชุมนุมสาธารณะ
จะต้องแจ้งการชุมนุมต่อผู้รับแจ้ง
ก่อนเริ่มการชุมนุมไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

กลุ่มผู้ชุมนุมไม่แจ้งการชุมนุมต่อผู้รับแจ้ง
การชุมนุมตามพรบการชุมนุมสาธารณะพศสองห้า
ถือว่าเป็นการชุมนุมสาธารณะที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ผู้รับแจ้งก็คือตำรวจท้องที่นะฮะ
ดังนั้นตำรวจบอกว่าเพื่อประโยชน์ในการรักษาความสงบเรียบร้อย
และอำนวยความสะดวกของประชาชนในการดูแลการชุมนุมสาธารณะ

และไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง
ก็เลยขอให้ผู้ชุมนุมเลิกการชุมนุมภายในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
นะฮะเดี๋ยวไปดูนะฮะช่วงนั้นนะครับที่ตำรวจเขาแจ้งข้อมูลต่างๆให้กับทางผู้ชุมนุมทราบ
ก่อนเริ่มการชุมนุมไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่การชุมนุมครั้งนี้นะครับกลุ่มผู้ชุมนุมไม่แจ้งการชุมนุมสาธารณะต่อผู้รับแจ้ง นะครับตามพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาตรา สิบ นะครับ
ถือว่าเป็นการชุมนุมหาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา สิบสี่ นะครับ
ดังนั้นนะครับเพื่อประโยชน์ในการรักษาความสงบเรียบร้อย
และอำนวยความสะดวกของประชาชนในการดูแลการชุมนุมสาธารณะ
ให้เป็นไปโดยสงบและไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองนะครับ
อาศัยอำนาจตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติ
การชุมนุมสาธารณะพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
จึงให้เลิกการชุมนุมภายในเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นของวันนี้นะครับ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม

แต่ว่าผู้ชุมนุมเขาบอกว่าเขาจะเลิกสองทุ่มครึ่ง
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ยังคงมีผู้ชุมนุมปักหลักกันอยู่เต็มพื้นที่นะคะ
เพราะว่าแก่นำอย่างไผ่ดาวดินบอกว่าจะขึ้นเวทีช่วงเวลาประมาณสองทุ่ม
และสองทุ่มครึ่งก็จะมีการยุติการชุมนุมนะคะ